คุณผู้ชมคะเรื่องของการได้ใบสั่งแล้วไม่ยอมจ่ายอะค่ะ

ใครคุณเข็มมาสอนใครที่บอกไม่ต้องจ่ายไม่เป็นไรหรอก
ดิฉันไม่เคย ไม่ใช่ไม่เคยจ่าย
ไม่เคยโดนใบสั่ง ไม่เคยโดนใบสั่ง

เพราะว่ามีการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังแล้วนะคะ
เป็นวันที่สองแล้วนะคะถ้าไม่จ่ายเนี่ยส่งไปถึงบ้านนะคะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย
คนที่ทำผิดกฎหมายจราจร
ไม่จ่ายค่าปรับตามใบสั่ง

บางรายทำผิดซ้ำแล้วที่ไม่จ่ายมากที่สุดก็คือในกรุงเทพครับบางคนโดยไป๕๙ใบไม่เคยจ่ายเลยไม่จ่ายเลยวัชโนบอกว่ามีมาตรการบังคับใช้กฎหมายจราจรที่เข้มงวดขึ้นค่ะบังคับใช้๒๐มิถุนายนนะคะตรวจสอบย้อนหลังด้วยนะใบสั่งที่ยังไม่หมดอายุความ๑ปีค่ะตรวจสอบย้อนหลังนะคะครับคือเมื่อโดนใบสั่งไม่ว่าจะเป
แล้วไม่จ่ายค่าปรับ ทีเนี้ยจะออกหนังสือเตือนให้จ่ายภายในสิบห้าวัน
ถ้ายังไม่จ่ายอีกจะส่งข้อมูลไปกรมการขนส่งทางบกเพื่องดออกเครื่องหมายการเสียภาษีประจำปี
ทางพนักงานสอบสวนจะออกหมายเรียกผู้ต้องหาใช้คำนี้เลยนะ
จะออกหมายเรียกผู้ต้องหามาชำระค่าปรับออกหมายเรียกสองครั้ง ถ้าไม่มาจะยื่นคำร้องขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะ นี่ ถ้า อืม อื้อฮือ ไม่ จ่าย ใบสั่งนี่
ถ้าโดนหมายจับแล้วเนี่ยนะมันจะถูกบันทึกไปในระบบฐานข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หมายความว่าถ้าตำรวจเจอตัวคุณจับได้ทุกที่เลยนะคะ ทั่วราชอาณาจักรเลยนะคะ โอ้โฮ
แต่ทีนี้ถ้าสุดท้ายแล้วมาเจอตำรวจ แล้วยอมเสียค่าปรับ คดีอาญาก็จะจบไป ครับ
ณขณะนี้เราจะเห็นได้สังเกตได้เลยตามทุกทางแยก ตามทุกทางแยกเมื่อได้สัญญาณไฟแดง
จะมีรถจักรยานยนต์เป็นจำนวน สามสิบสี่สิบ คันฝ่าฝืนสัญญาณไฟ ไปเป็นเรื่องปกติ
ถ้าเราทำอย่างนี้แล้วเป็นการรักษาชีวิตเขาได้
เขากลับไปหาชีวิตครอบครัวได้แม้สังคมจะไม่เข้าใจ

กลด่าว่าทำไมตำรวจต้องทำอย่างนี้
แต่ท้ายที่สุดเขาปลอดภัยในการเดินทาง

เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมมาตรการจะเข้มงวดแล้วนะคะ
ตำรวจท่านบอกว่าทำด้วยความเป็นห่วงประชาชนจริงนะ
ใช่ค่ะพี่วินรถจักรยานยนต์รับจ้างบอกเห็นด้วย

จะได้ไม่ต้องทำผิดกฎหมายจราจรกันไง
พี่วินบอกโอ้ยคนฝ่าไฟแดงกันเพียบเลย ให้ความร่วมมือครับผม ถ้าเกิดเราผ่าไฟแดงไปเงี้ยเป็นอุบัติเหตุอะเป็นอันตรายไปก็มันก็ไม่ดีอะเราผิดอยู่แล้วไงก็ผิด
คือรักษากฎจราจรดีกว่า เราไปถามผู้รู้กฎหมายมาให้ค่ะว่าอุ๊ย แล้วมันจะเป็นไปได้เหรอ ครับเออ

โดนใบสั่งวันวันหนึ่งเยอะมากนะ
แล้วคนไม่จ่ายก็เยอะมากนะ
ถ้าจะออกหมายเรียกออกหมายจับเยอะแบบนั้นมันเป็นไปได้เหรอ?

เลขาธิการสภาธนายความในฐานะโฆษกสภาธนายความ

การออกใบสั่งเนี่ยนะวันหนึ่งมีเป็นพันใบ

การที่สารจะออกหมายจับเยอะขนาดนี้

แต่บางกรณีที่คนกระทำความผิด
คนเดียวรายเดียวแต่ใบสั่งเป็นร้อยอย่างนี้
อาจจะเป็นไปได้ที่สารท่านจะพิจารณาแล้วก็อนุมัติออกหมายจับมานะคะ
ก็จะเน้นเรื่องของกลุ่มที่ทำผิดซ้ำซากมากกว่า
ก็เป็นการป้องปรามนั่นแหละว่าคุณอย่าทำผิดกฎจราจรนะ
ถ้าคุณทำผิดคุณก็ต้องจ่ายค่าปรับนะ
จะคิดว่าไม่เป็นไรไม่เห็นจะมีอะไรไม่เห็นมีผลอะไรเลย

ไม่ได้นะฮะไปจ่ายเนี่ยดีที่สุดนะฮะ
โดยเฉพาะใบสั่งออนไลน์บางคนคิดว่าแบบ
คือไม่เหมือนกับใบสั่งที่หน้ารถใช่ไหม